คุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อย
การถือหุ้นสื่อไอทีวีของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
เพราะว่าล่าสุดมีรายงานว่ามีการขายหุ้นนอกตลาด
มีการขายหุ้นนอกตลาดไปแล้วคุณผู้ชมครับตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว
ในเรืองไกรลีกิจวัฒนะเดี๋ยววันนี้เขาจะไป
วันนี้เดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องให้กรกตตรวจสอบ
คุณสมบัติของนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ถือหุ้นไอทีวี
นะครับจะไปยื่นหนังสือเพิ่มเติมเพื่อแสดงหลักฐานบางส่วน
จากคำพิพากษาของสารปกครองกลาง
วินิจฉัยชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการที่ว่า
สปนบอกเลิกสัญญาไอทีวีโดยไม่มีสิทธิหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย
แล้วก็ยังจะขอให้กรกตตรวจสอบนายพิธาว่าขายหุ้นแล้วหรือเปล่า
หมื่นสองพัน หุ้นเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา

หลังจากนายพิธาเนี่ยนะครับ
คือคุณเรืองไกรเห็นไม่ตอบคำถามนักข่าวเรื่องนี้
เห็นทุกเรื่องตอบหมดเนี่ยครับคุณเรืองไกรเขาตั้งข้อสังเกต
คือไม่ควรจะบ่ายเบียงในการตอบ
เพราะมันเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติที่จะเป็นสอสอ

และให้ประกาศขึ้นเว็บไซต์ของพักเก้าไกลเลยจะดีมาก
นี่นะฮะเรืองไกรว่างั้นครับ

มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพักกับคณะก้าวหน้า
หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมนะครับ

ไปลองถามไปดูว่าคุณพิธาตอบไหม เลขาอธิบายแล้วนะครับ ไปที่อื่นต่อแล้วครับขออภัยเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อเดี๋ยวต้องไปที่อื่นต่อครับ ขอไปที่อื่นก่อนนะครับโทษนะครับโทษนะครับมือครับมือมือมือมือ เลขาอธิบายแล้วนะครับ
เคยอธิบายไปแล้วครับตอบสั้นแบบนี้
เคยอธิบายไปแล้วนะครับ
ขณะที่เลขาธิการพักคราวนี้ก็ต้องต้องมาตอบล่ะนะ
คือบอกว่าขณะนี้รอให้กรกตประสานมา
ให้นายพิธาไปชี้แจงข้อมูลแล้วก็หลักฐานเท่านั้น
มั่นใจว่าจะชี้แจงนะครับ
แล้วหลายประเด็นเนี่ยนะครับรายละเอียดก็เตรียมไว้ต่อสู้
ได้นะครับไปดูท่าทีของเล

มันเป็นเรื่องการตีความกฎหมายแล้วก็บรรทัศน์มาตรฐานการ
นิจฉัยซึ่งมีหลายกรณีที่สามารถเทียบเคียงได้นะครับก่อนหน้านี้ตั้งตั้งหลายกรณีนั้นเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา

ต้องดูกันว่ากรณีนี้เนี่ยนะฮะมันจะสุดท้ายแล้วเป็นยังไง
มีข่าวลือออกมาเยอะมากเลยนะครับ
คดีไอทีวีจะสิ้นสุดเดี๋ยวนี้ที่ที่เมื่อกี้ที่เขาบอกอะนะ
ว่าอนุญาโตตุลาการนะครับ

เขาบอกว่าไอ้ที่นะครับปิดสถานีมาเนี่ย
มันจะมาสิ้นสุดเดือนนี้เนี่ยพอดีเลย
มิถุนายนเนี่ยมันจะแม่สอดรับสอดคล้องกันเหลือเกิน